คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่เรื่องดราม่าหน่อยละกันนะคะ

แต่ว่าด้านมีดราม่าเพราะว่าลูกสาวของพี่พีชทองเจือค่ะ
ไปถ่ายรูปนี่เป็นรูปกรุ๊ปช็อตแบบนี้

อภิษฎเป็นลูกดารามาถ่ายเฉยเลย
อยากมีแต้มบุญแบบนี้บ้างจัง
เออค่ะไอ้แต้มบุญก็คือแบบว่าเป็นลูกดาราอะไรอย่างนั้นนะคะเออ
ต้องขอชี้แจงในไอจีส่วนตัวเลยนะ

อัปเดตผลงานเพลงที่ทั้งคู่นั้นกำลังทำอยู่ด้วยค่ะ
ผมรู้ว่าทางพี่พีเขาเป็นทางพรทเขาเชิญมาครับผม

สักอย่างหนึ่งครับแล้วก็ทางปทเชิญมาแล้วก็เหมือนเขาเลยขอมาถ่ายรูปพวกเราด้วยครับ

แปลว่าสองนางนี้จะมีแบบว่าแนวแดนแนวเพลงออกมาใช่ไหมคะ
ก็เป็นโปรเจคที่เรียกว่ามีความหลากหลายหน่อยแล้วกันครับ
เราจะเรายังพูดเยอะไม่ได้ครับแต่ละคนจะมีโปรเจกต์ของตัวเอง
ซึ่งกำลังทำอยู่ครับให้ทุกคนติดตามกันอยู่ไม่ต้องห่วงครับผม
โอ้ยความลับเยอะเหลือเกินนะคะนายใบนาย
แต่ว่าเป็นโปรเจคที่อยากจะให้แฟนนั้นเซอร์ไพรส์จริงนะคะ
มากลับมาที่เรื่องดราม่านิดนึงนะคะคุณแจงเขาก็อธิบายนะว่าเออ
ทางครอบครัวคุณพีชทองเจือนะนะให้รับเชิญค่ะเขาถูกรับเชิญเนี่ย
ให้ไปร่วมงานมอเตอร์โชว์นั่นแหละนะคะแล้วก็เชิญไปเป็นครอบครัวเลย
แล้วก็น้องเนี่ยก็อยู่แถวนั้นพอดีงานอยู่แถวนั้นอยู่งานอยู่ใกล้กัน
ก็เลยขอถ่ายรูปแล้วก็ครอบครัวเขาไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวที่ถ่ายนะ
ก็คือมีแฟนคลับคนอื่นก็ได้ถ่ายเหมือนกันนะคะ เข้าใจ นะคะ
เข้าใจได้ไม่ได้ว่าเป็นแบบว่าอย่างเรื่องกรณีแบบซื้อบงซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วไปหลังเวที
อาจจะมีดราม่ามากกว่านี้นะอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยเป็นงานรวมหลายคนได้ถ่ายนะคะ